ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะที่บางเขนกรุงเทพปกติแล้วจะมีผู้ชายคนหนึ่งอายุ สี่สิบแปด ปี
เขาจะออกมาจากบ้านช่วงเย็นแล้วก็ไปเดินเล่นอยู่ที่คลองบางบัวทุกวัน
แต่ทีนี้เมื่อวานนี้ญาติบอกว่าหายไปนานไม่กลับมาสักที
จนสุดท้ายตาออกตามหาไปพบว่าเป็นศพนะคะนอนคว่ำหน้าอยู่ในคลองบางบัวค่ะ
ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจโรงพักบางเขนรับแจ้งเหตุ
บอกว่ามีคนไปพบศพชายเสียชีวิตจมอยู่ในคลองบางบัวซอยพหลโยธิน สี่สิบเก้าทับสอง แขวงอนุสาวรีย์นะคะ
เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุเป็นคลองอยู่ด้านหลังบ้านพักกองการภาพการสื่อสารทหารค่ะ
ในคลองไปพบศพนายอนุกูลพลรักษ์อายุสี่สิบแปดปีนะคะ
สภาพศพก็คือสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเหลืองกางเกงกีฬาขาสั้น
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยหรือว่าไม่พบบาดแผลตามร่างกายใดค่ะ
สอบสวนญาติผู้เสียชีวิตให้การบอกว่านายอนุกูลออกจากบ้านมาตั้งแต่ช่วงเย็น
โดยบอกว่าจะไปเดินเล่น ซึ่งปกติแล้วนะคะนายอนุกูลจะชอบมานั่งเล่นอยู่บริเวณริมคลองเป็นประจำ
แต่วันนี้ญาติบอกผิดปกติค่ำมืดแล้วยังไม่กลับบ้านออกกันตามหาค่ะ
กระทั่งมีชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงคล้ายคนตกน้ำในช่วงใกล้ค่ำ
พอไปดูในคลองบางบัวก็คล้ายกับมีร่างคนจมน้ำอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ลงไปดูเอง
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาดู
ทั้งนี้ผู้เสียชีวิตไม่ได้ประกอบอาชีพใดนะคะเนื่องจากมีอาการป่วย
มีโรคประจำตัวด้วยคือโรคลมชัก
เจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานเบื้องต้นว่ามีความเป็นไปได้ว่า
ขณะที่นายอนุกูลนั่งเล่นอยู่ริมคลอง
จะเกิดอาการลมชักกำเริบขึ้นมาและตกลงไปในคลองจนเสียชีวิตค่ะ